การปฏิบัติจริงคือพูดง่าย
เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเสียเปรียบ
ในเรื่องของภาคการเมืองขนาดเล็กขนาดใหญ่เปรียบเทียบกัน
วันนี้นำเทปที่คุณสุภาพพูดคุยกับนายดำรงพิเดช
หัวหน้าพักทวงคืนผืนป่าประเทศไทยในเรื่องนี้
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

อีกประมาณหนึ่งปีบวกลบ
หนีไม่พ้นจะต้องมีการเลือกตั้งล่ะครับ
ใครจะคำนวณว่าเดือนสิงหากัญญาตุลา
เอาเป็นว่าหนึ่งปีบวกลบจะมีการเลือกตั้ง
ถ้าเป็นมวยก็เรียกว่าปีกรองเริ่มแล้ว
ฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องคอยสำรวจไปเรื่อยว่า
พักการเมือง พักการเมืองเก่าแก่พักการเมืองขนาด กลาง
พักกำลังการเมืองขนาดเกิดใหม่
จะมีทิศทางท่าทียังไง
วันนี้ก็จะคุยกันเรื่องพักพักหนึ่ง
ชื่อว่าพักทวงคืนผืนป่า
พักนี้มีนโยบายดูเหมือนว่าจะชัดเจนกับชื่อพัก
คือเข้าไปจัดการทวงคืนผืนป่า
มีอดีตอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

บทบาทตอนที่ เอาเจ้าหน้าที่ไปลุย
รีสอร์ทที่บุกรุกที่วังน้ำเขียว
ทุกคนยังประทับใจภาพนั้นอยู่
มีเอาเจ้าหน้าที่มาเป็นพัน
เอามาจากใต้เอามาจากทางโน้นทางนี้

คราวที่แล้วมาออกรายการกับผมรอบหนึ่งแล้ว

จะเดินหน้าพักนี้ยังไงจะทำอะไรให้ประเทศชาติ
นี่ก็เหลือหนึ่งปี ก่อนจะมีการเลือกตั้ง
ก็ต้องเชิญมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง
คุณดำรงพิเดชอยู่กับผมครับสวัสดีครับ

ตกลงจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้
มีความคืบหน้าอะไรบ้างเรื่องตั้งพักการเมือง
คือสำหรับเรื่องพักการเมืองนะฮะเราก็ยังคงดำรงอยู่
แต่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรมากพวกนี้ช่วงสั่งงดอยู่

แต่นี่พักเราเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นพักเล็ก
เป็นเรื่องเฉพาะกิจเป็นเรื่องที่ว่า
ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำกัน

เรื่องเจ็ดสิบสองพรรคการเมืองส่วนใหญ่เป็นเรื่องเศรษฐกิจ
เป็นเรื่อง ใครเสนอแนะอะไรมาก็เอากันหมด เออ

ทำในสิ่งที่บางคนอาจจะต่อต้านด้วยซ้ำ
แต่เรามองว่าเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นหลัก
อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหาย
แต่ได้ผลประโยชน์ต่อคนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งเราจะไม่ทำ

เพราะสิ่งอย่างนี้มันเป็นชัดชี้ชะตาของประเทศปัญหาเรื่องน้ำ

เพราะป่าบ้านเราวันนี้ประเทศไทยเราไม่มีหิมะ

วันนี้คุณสุภาพต้องดูบนดอยนะฮะ
เราจะเห็นปิงวังยมน่านหน้าแล้งแห้งหมดแล้วไม่มีแล้ว

เพราะในขณะที่บนดอยยังปลูกพืชปลูกผักกันน้ำใช้กันอย่างฟุ่มเฟือย

เมื่อก่อนเราก็ต่อท่อไม้ไผ่เข้าไป ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร
เดี๋ยวนี้เป็นกิโลสองกิโลเอสลอนต่อกันทุกไหล่ดอย

น้ำที่จะไหลลงลำห้วยปิงวังยมน่านเนี่ย

ก็จะแย่งน้ำกันไงหน้าแรงนะ

จะลามไปผมบอกตอนผมเป็นอธิบดีอีกห้าปีแย่งกันแน่

รัฐก็บอกว่าจะทำให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ มันเหลือแค่ประมาณอืม

ก็สามปีผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็ ให้กำลังใจอยู่อืม
หวากจะให้ปลูกป่าเขาหัวโล้น แปดจุดหก ล้านไร่
เดี๋ยวจะคอยมาดูว่าวิธีการที่จะทำให้เป็นไปตามนโยบายเป็นยังไง
แต่ว่าถามกันด้วยความห่วงใยคนตั้งพักเล็กเนี่ย
รัฐมนูลฉบับนี้ ให้ตั้งพักง่ายหรือให้ตั้งยาก
ถ้าเป็นพรรคความคิดของผมนะ ยากเกิดยากพรรคเล็ก เออ
อะไรต้องไปเจอสมาชิกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเพราะว่าบัตรมันเลือกตั้งใบเดียว

มันไม่มีทางเลยจริงๆเนี่ยผมเสนอว่าสามใบ
หนึ่งไม่เลือกใครเลย

สามเลือกพักที่ชอบมันก็ใบเดียวเหมือนกันแต่เพิ่มอีกช่องหนึ่ง

อาจจะเป็นพักที่หกสิบสามมันก็คะแนนเดียวเหมือนกัน

เขตไม่รู้จะทำยังไงก็ไปลงไอ้ไม่เลือกตั้งใครเลย
แต่ไปชอบพักนู้นก็ลงไม่ได้

ครั้งแรกนะจะทำทุกเขตเลือกตั้ง
เขตละร้อยคนบอกพรรคเล็กต้องมีสมาชิกอีกเจ็ดหมื่นคน

แล้วต้องเงินสมาชิกอะไร
ไอ้เก็บสมาชิกอีกร้อยบาท
เออแล้วแล้วเขาจะเขาจะมีที่ไหนให้ชาวบ้าน
ถามในที่ประชุมเป็นสปทนะ

ก็เลิกลากันไปแล้วในที่ประชุม
คณะอนุนะคุณสมพงศักดิ์วีเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้

ใช่ไหมฮะเพราะไอ้พรรคเล็กเนี่ยคุณสุภาพต้องคิดนะ
การเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยเขาเสียสิทธิ์ต่างๆเต็มไปหมดนะ

พักเล็กเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องฝากลูกฝากหลานทำนู่น

พอเป็นพักใหญ่แล้วเราไปเอามาเป็นพักเล็ก

หาคนสมัครเนี่ยก็จะลำบากอยู่แล้ว
ต้องใจรักโชคดีผมว่ามีกลุ่มคน
ที่เขารักเรื่องป่าเรื่องธรรมชาติ เออเออ
ยังไงเขาต้องมาทางนี้อยู่แล้วก็มาลงได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ตามมีตามเกิดเก็บเล็กผสมน้อย
คือปาร์ตี้ลิสต์ของใหม่เนี่ยมันน้อยหน่อยไม่มากเหมือนกับก่อน

คือพักเล็กเนี่ยโอกาสที่จะไปแข่งสสเขตแทบศูนย์เลย
คือดูรัฐมนูลเนี่ยเหมือนกับว่า
การตั้งพักเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพดูเหมือนให้ตั้งง่าย

เอ้ากลับกลับเป็นขวากหนามเป็นอุปสรรค

เล่นการเมืองต่อไปนี้นะครับพรรคการเมืองเนี่ย
โอกาสติดคุกเกือบทุกมาตราเลย

เป็นสอสอได้สมัยเดียวคนยากคนจนเป็นได้หมด

ดีจริงเขาถึงเลือกและสมัยเดียวพอ

ก็ไม่เอาก็จะไปเขียนติดคุกนี่ติดคุกนี่ติดคุกนี่
ซุปเปอร์ติดคุกติดคุกติดมีแต่ติดคุกทั้งนั้น
ไปอ่านดูในมาตราต่างๆนี่ ทำผิดกับ

แล้วไปอ่านกฎหมายประกอบรัฐมนูลนะ
แล้วก็โทษอย่างนี้ติดคุก
ทำอย่างนี้ติดคุกเป็น

สั่งข้าราชการให้แปลงงบประมาณอย่างนี้ติดคุก

แล้วก็ไปดูดูนี่ก็ติดคุกนี่ก็ติดคุกนี่ก็

ก็นี่ไง ผมเสน

ให้มีคณะกรรมการแห่งชาติ

คุณเอาคนแต่งตั้งเนี่ยคณะกรรมการแต่งตั้งแห่งชาติห้าสิบคนหรือจะร้อยคนเนี่ย
มาจากทุกกระทรวงและคนผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยคุณวิ่งเต้นได้ไหม
ข้าราชการเนี่ยมันจะทำความดีตั้งแต่ตัวเล็กขึ้นมาเลย
ไม่ให้มีตำหนิด่างพ้อยเลย เพื่อให้เข้าสู่สรรหาคณะกรรมการแห่งชาติ
ถ้าเป็นอย่างนี้ระดับอธิบดีต้องสี่สิบห้าสิบล้านไม่ไม่มีทางไม่มีทาง
เสร็จแล้วเสนอให้นักการเมืองนักการเมืองก็นำขึ้นทูลเกล้า
แต่ถ้าอธิบดีทุจริตรัฐมนตรีมีสิทธิ์จะนำชื่อเข้าคณะกรรมการแห่งชาติ
ไอ้เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะมันทุจริต มันจะคานกัน อ่า อ่า
อธิบดีกับนักการเมืองรัฐมนตรีจะขาน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาถึงเรื่องนี้ที่ที่เป็นห่วงถามเรื่องพรรค
ตอนนี้พอมีแนวโน้มหรือยังว่าแนวร่วมเป็นยังไง
แล้วก็เขาจะเอาเงินเอาทองมาช่วยกันไหมถามจริง
คืออย่างนี้พรรคเนี่ยไม่มีตังค์นี่พูดตรงๆ เป็นคำไทยๆไม่มีตังค์ มีผู้สมัคร เออ

รู้สึกจะค่าสมัคร ห้าพัน ไปเก็บซะรุนแรงของเก่า

ที่เสียกันไปเนี่ยโมคะนี่ยังไม่คืนค่าสมัครนะ

คราวนี้พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเกษียณบำนาญ

ไม่ได้ไปหาเสียงของใหม่มันหาเสียงไม่ได้
แล้วค่าโปสต้งโปสเตอร์เราไปสู้เขาได้

จะไปหาเสียงติดเสาไฟฟ้าแบบเดิมไม่ได้แล้ว
รถแห่ตุ้มๆไม่ได้แล้ว

ทำไมไม่เตรียมเสบียงหาเงินหาทองไว้

กฎหมายเขากำหนดไว้แล้วหาเสียงว่าใช้อะไรบ้างยังไงบ้าง

ยุบพักเลยลองไปโฆษณาตามถนนหนทางแบบเก่า
เข้าใจแต่ว่าเงินจะใช้

ถ้ามันมีเงินแล้ว ทำอะไรก็สะดวก ใช่ไหมล่ะอ๋อไอ้ไอ้ อย่างนั้นมันก็ลงขันกันได้
ข้าราชการบำนานคนละแสนสองแสนมันลงกันได้

เออพรรคถ้าพรรคส่ง เสริม ไม่ เอาไม่เอาไม่เอา
คือ นายทุน เนี่ย เขามองเลยว่าคุณเข้าไปเป็นรัฐบาลแน่ ส่งเสริมไม่บุกรุก เออ
กระทรวงนี้แน่กระทรวงนี้เขาถึงจะอยู่ใต้ฐาน

เขาไม่เสียเวลาเขาไปพักใหญ่หมด
มันน่าจะมีคนที่ประเภทเฮ้ยส่งเสริมแกหน่อยว่า
ดำรงพิเดชแกสู้เรื่องนี้ขึ้นมา
ช่วยแกหน่อยลงขันกันมาอย่างนั้นยังไม่มียังไม่มีเหรอ

ตอนนี้เราก็ต้องสันนิษฐานว่าไม่มีไว้ก่อนเราต้องพึ่งตัวเอง

คิดกันบอกที่ประชุมพรรคเราได้แค่ไหนแค่นั้น
เราไม่ได้มาเล่นการเมืองเพื่อหวังรวย อ่า
แต่มีจิตมุ่งมั่นจะทำอะไรให้แผ่นดินนี้เกี่ยวเรื่องป่าสักครั้งหนึ่ง
แต่ว่าถ้าจะทำได้อย่างน้อยก็มีสักเก้าเสียงสิบเสียง

ได้เป็นรัฐมนตรีอ้าวไม่เป็นรัฐมนตรีแล้วจะไปทำอะไรได้เหรอ
ขอสักเสียงเดียวพอขอให้ได้พูดในสภานี่แหละ
สังคมมันบีบเองไม่ใช่ตัวผมไม่บีบเขานะ อ๋อ
สังคมถึงจะไปบีบเองสภาพยังไง

อธิบายให้สังคมรับรู้ให้เขาบีบกันเองกับสังคม
มันต้องไปอย่างนั้นไอ้ผมมันจะโหจะไปได้ยี่สิบสามสิบเสียง
นอกจากใครสเตสตามาเขาเป็นสสเกิดใจรักเรื่องนี้แห่มายุงมาอยู่แล้ว
ถ้าเสียงเดียวทำไมไม่ไปแหม่กับพักที่เขาใหญ่ว่าผม
แล้วจะไปทำงานได้ไง

ไม่ได้หรอกไปขัดนโยบายพักอย่าไปทะเลาะเขานะ
อย่างนี้ไม่ได้นะเราจะเอาแจกอยู่แล้วป่าอย่างนี้
ไม่มีประโยชน์อยู่บ้าน วันนี้มักน้อยมากนะ
ขอเสียงเดียวเพื่อมีที่นั่งในสภาลุกขึ้นมา
มันจะได้หรือเปล่านะเสียงเดียวนี่
ก็บุญแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่ามันลำบากไปสู้สอสอเขตในพื้นที่
เพราะว่ามันเบอร์เดียวการเบอร์เดียวเนี่ยมันยาก
มันมีคนจองไปหมดแล้วคือคนไทยระบบอุปถัมภ์

ขนาดปฏิริษีเขาเก้าแสนกว่านะแต่เขาสองเบอร์ไง
แต่วันนี้ถ้าไปสู้สอสอเขตเนี่ยเพราะเผลอชะตากรรมเดียวกับผมอีก

แล้วก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด

สสประจำจังหวัดที่เขาผูกขาดกันอยู่อย่างนั้น
ก็เป็นการเมืองอยู่อย่างนี้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็อยู่อย่างนี้
คนที่มีแนวความคิดจะช่วยชาติบ้านเมือง

มองสสเข้ามามันต้องเร็วเร็วเร็วเร็ว
มึงต้องอย่างนี้มึงต้องอย่างนี้อย่างนี้มัน

แต่ไม่เป็นไรเขามีสิทธิ์จะมอง

ก็เป็นสอสอไปเป็นลำตีหากินหากินไหม

เคยทำอะไรมาแล้วอยากจะทำให้มันจบ

เรื่องป่าเนี่ยที่ในใจคิดกันไว้หมดว่า

วิน อะเอาละนี่คือ
ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์
คนคนนี้ขอเสียงเดียวเท่านั้น

ขอที่นั่งหนึ่งในสภาเสียงเดียว

ใครคนโน้นคนนี้อภิปรายกันไป

ขอยกมือท่านประธานที่เคารพ

ให้กำลังใจคุณดำรงพิเดช

คนอย่างดำรงพิเดชมีอีกเยอะ

นี่คือขีดเส้นใต้ของวันอาทิตย์นี้

อดีตอธิบดีกรมอุทยาน

เขาประกาศตั้งพักการเมืองมาหลายปีแล้วนะครับ

ทวงคืนผืนป่า ทวงคืนผืนป่าครับ

วันนี้คุณดำรงพิเดชกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ